มันมีประเด็นนึงก็คือเรื่องของอธิบดีกรมการค้าภายใน
เมื่อวานนี้มีคำสั่งจากนายกคือเด้งออกมา

ใช่ค่ะก็มีคำสั่งให้ย้ายไปปฏิบัติราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรี
ก็ปมเรื่องการกักตุนหน้ากากอนามัยนี่แหละค่ะ
ทีนี้พอมีคำสั่งมาเมื่อวานปรากฏว่าตอนค่ำเมื่อวานนี้
ทางอธิบดีกรมการค้าภายในตัดสินใจนะคะ
ยื่นใบลาออกจากราชการแล้ว
เรื่องนี้นายวิชัยโภชนกิจอธิบดีกรมการค้าภายใน
เพิ่งถูกคำสั่งของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ให้ไปปฏิบัติราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรี
และท้ายที่สุดตัดสินใจยื่นใบลาออกจากราชการ
ยื่นใบนี้กับนายบุญยฤทธิ์กัลยานมิตร
ซึ่งเป็นประหลัดกระทรวงพาณิชย์เมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนะคะ
ก็เป็นวันเดียวกันเลยค่ะที่นายกรัฐมนตรีมีคำสั่ง
กรณีนี้มาจากเรื่องของปัญหากักตุนหน้ากากอนามัย
ดังนั้นใบลาออกนี้จะมีผลในวันที่ ยี่สิบสาม มีนา เอ่อ ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะคะ

เหตุผลที่นายวิชัยใช้ในการลาออก
เขียนระบุในใบลาออกว่า
เนื่องจากที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องสุขภาพ
อีกทั้งสิ้นเดือนกันยายนปีนี้
หรือว่าอีกหกเดือนจะเกษียณอายุราชการแล้ว

นายวิชัยก็ได้พูดกับข้าราชการกรมการค้าภายใน
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้อาจจะทำให้น้อยใจบ้าง
แต่ก็เข้าใจว่าเป็นวิถีชีวิตของข้าราชการ
ซึ่งต่อจากนี้กรมการค้าภายในจะมีผู้ใหญ่สองท่านเข้ามาช่วยดูแลแทน
พร้อมเปิดใจด้วยนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้
เหมือนกับทำในสิ่งที่ยากมาก
คล้ายกับเอาไม้ท่านใช้ว่าไม้จิ้มฟันไปงัดกับไม้สุ่ง
จริงเราใช้แบบไม้ซีกไปงัดไม้สูงนะฮะคนตัวเล็กนะฮะ
ก็นายวิชัยก็เปิดเผยบอกว่าโอ้ยก็เราเป็นชีวิตราชการนะ
ท่านเป็นแพ้เกี่ยวกับเรื่องหน้ากากอนามัยนี้หรือเปล่า
ท่านบอกอย่าเพิ่งตีความว่าเป็นแพ้ไม่แพ้
เราไม่มีสิทธิ์ในการที่จะพิจารณาตัวเอง
ผู้สื่อข่าวถามว่าทำงานมาเต็มที่หรือยังเท่าที่ผ่านมานะครับ
นายวิชัยก็บอกผมก็ไม่กล้าประเมินตัวเองเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้ต้องไปอยู่ที่สำนักนายก
ก็จะไปทำงานให้เต็มที่เหมือนกันนะครับ
ทางด้านของนี่ฮะเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกเป็นยังไงคุณ

นี่ไงคะเพราะว่ามันมีข่าวออกมาตอนแรกการตรวจ
เจ้ากรมสวัสดิการทหารบกติดโควิดถูกไหม
ที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบกผู้แทนผู้บัญชาการทหารบก ครับ
ยืนยันนะคะผลการตรวจเชื้อโควิดสิบเก้า
ของพลตรีราชิตอรุณรังศรีเจ้ากรมสวัสดิการทหารบก
หลังจากที่ไปใกล้ชิดกับบุคคลที่เขาติดโควิด
คุณจำได้ใช่ไหมในสนามมวยลุมพินี
คือล่าสุดออกมาบอกว่าเจ้ากรมสวัสดิการทหารบก

และตอนนี้ท่านก็อยู่ระหว่างการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
อาการตอนนี้ไม่มีไข้ไม่มีความผิดปกติทางปอด
และไม่พบว่ามีการแพร่ไปยังครอบครัว
ยืนยันด้วยว่าในรอบหนึ่งปีนี้พลตรีราชิต

มีผู้ที่อยู่ในเกณฑ์เสี่ยงติดเชื้ออีก สามสิบหก นายค่ะ
ก็เป็นผู้ที่ใกล้ชิดในระบบการทำงาน
ในจำนวนนี้เป็นหนึ่งในห้าเสือทบด้วย
แล้วก็ยังมีอีกหกสิบนายที่อยู่ในเกณฑ์การเฝ้าระวัง
ซึ่งทั้งหมด อยู่ในมาตรการการกักตัวทุก คนเลยหลังจากนั้นท่านก็
ถ้าเกิดใครฝ่าฝืนใครไม่ทำตามใครไม่กักตัว

สำหรับพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ ผู้บัญชา ผู้ บัญชาการ ทหารบก ทางโรงพยาบาลพระมงกุฎ ก็ได้ทำการรับ
ท่านไม่มีอาการไข้แล้วก็ไม่ได้อยู่ในการกักตัวนะคะ
เพราะว่าท่านถือว่าไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ความเสี่ยงค่ะ นะครับ
ของเจ้ากรมสวัสดิการทหารบก
จริงก็ยังไม่อยู่ในลิสต์ของทางกระทรวงสาธารณสุขที่จะแถลงนะ
แต่ไม่แน่ใจว่าช่วงบ่ายวันนี้ถ้ามีการแถลง
จะมี เจ้ากรมสวัสดิการทหารบกเป็นหนึ่งในลิสต์หรือเปล่า
คือตอนนี้เวลารับฟังการแถลงเราจะต้องฟังให้ดีนะ
เพราะบางครั้งข่าวที่มันออกมาก่อน
ทางหน่วยงานของต้นสังกัดเขาแจ้งมาคนนั้นคนนี้ติดจริง
แต่มันอาจจะยังไม่ได้มีการแถลงผ่านทางกระทรวง

ช่วง สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมาคุณลิเดียก็มีการออกมาโพสต์
ว่าเป็นบวกติดโควิดเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเราตามต่อ
รวมถึงเซียนมวยต่างที่ก่อนหน้านั้น
มีการโพสต์รายชื่อออกมาโอ้โหเป็นยี่สิบกว่าคนที่ติดโควิดเนี่ยนะฮะ
ต้องรอติดตามส่วนที่เพชรชบูรณ์นะคือ
พ่อเมืองเพชรชบูรณ์ก็ออกมาแถลงเองเหมือนกัน
ออกมาให้ข้อมูลเองเหมือนกันนะครับว่าที่เพชรบูรณ์ตอนนี้
พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า รายแรกแล้ว
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าทางผู้ว่าเป็นคนให้ข้อมูลนะ
ซึ่งนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ
ยอมรับนะครับว่าขณะนี้จังหวัดเพชรบูรณ์
พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่ง ราย
เป็นชายชาวต่างชาติสัญชาติเบลเยี่ยมอายุหกสิบเจ็ดปี
ซึ่งมีภรรยาเป็นชาวตำบลท่าพลอำเภอเมือง

ชายชาวเบลเยี่ยมคนนี้ได้เดินทางมาจากประเทศเบลเยี่ยม
แล้วก็ได้เหมารถตู้เดินทางไปท่องเที่ยว
พัทยาจังหวัดชมบุรีจนกระทั่งวันที่สิบมีนาคม
ก็เกิดอาการอ่อนเพลียก็เลยเดินทางกลับบ้าน

เพื่อเข้าทำการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
เบื้องต้นแพทย์ประเมินว่ามีลักษณะอาการคล้ายโรคโควิด สิบเก้า
ก็เลยไปตรวจยืนยันผลที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์อีกครั้ง
ก็ต้องรอผลหนึ่งคืนนะนะ
ปรากฏว่าผลออกมาติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริงนะครับ

โรงพยาบาลจึงซักประวัติเกี่ยวกับการเดินทางของผู้ป่วย
จึงให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ
เข้าตรวจสอบและทำความสะอาดตามขั้นตอน
เส้นทางบ้านพักหรือว่าที่ไหนที่ทางผู้ป่วยรายนี้ไป
ก็ต้องประสานกับอีกจังหวัดหนึ่งให้เขาไปดูแลนะฮะ

บุคคลใกล้ชิดติดเชื้อโควิดสิบเก้าแต่อย่างใดนะครับ
แต่ก็ขอให้คนใกล้ชิดของผู้ป่วยรายนี้
กักตัวอยู่ในบ้านไม่ต่ำกว่าสิบสี่วัน

อกจากนี้ยังได้ให้ผู้ใหญ่บ้านและอสมในพื้นที่
เข้าไปสังเกตอาการของคนใกล้ชิดทุกคนทุกวัน
แต่ก็ขอให้ประชาชนชาวเพชรบูรณ์อย่าได้ตื่นตระหนก
ให้ปฏิบัติตนตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด
เพื่อดูแลตนเองแล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันการประบาดต่อไปนะครับ